วันนี้จิบน้ำขิงกันดีกว่าค่ะคุณค่ะ

จิบน้ำขิงกับร้านขอขิงหน่อย

ขอขิงเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนขอขิงเนี่ยวัยรุ่นเขาเหมือนประมาณว่าโชว์ของดีของเด็ด
ประมาณว่า โชว์ของ
ขอเออขอโชว์ของหน่อยเขาจะพูดว่าโชว์ขิงโชว์ขิงเอางี้ละกัน
ร้านนี้นะครับเขาใช้ขิงผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมน้ำตาล
ขิงก็คือขิงขิงเพียว
ขิงแก่ดียังไงมันเผ็ดร้อน
แล้วเขาบอกว่าเขาใช้ขิงที่มันไม่มีสารเคมีตกค้างนะ
กลิ่นขิงหรือขาใครคะ
กลิ่นมันดีแล้วเขามีรสชาติเข้มข้นเผ็ดร้อนสะดวกต่อการชงดื่ม

ใครสนใจเราขึ้นช่องทางติดต่อให้เลย

คุณผู้ชมก็เตรียมถ่ายรูปนะ